คุณหน่องธนาเรื่องการโพสต์ค่ะคุณผู้ชม
วิวก็ออกมาพูดนะคะต่อกันไปต่อกลับมา
ซึ่งเรื่องจริงเป็นยังไงหน่องโพสต์ถึงวิวอดีตคนรักเก่าหรือเปล่า

คือจริงๆก็ไม่เกี่ยวเลยครับมันแค่ว่าอยู่นึกขึ้นมาได้
ก็ลงมีครับมีสื่อครับแต่ว่าก็คือเป็นเพื่อนผมนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าที่เคยเป็นข่าวอะไรอย่างนั้น
คือผมเห็นผมพอคือคือคือโผล่มาผมก็ตกใจเออ
เหมือนกับต้องเป็นเหมือนกับเห็นว่าเขาเอาไปเป็นประเด็นกัน

ซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าผมลงให้เพื่อนของผม
ตรงนั้นผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามาเขียนถึงผมหรือเป

ไปเล่นหนังนะคะก็ชื่นชมค่ะว่า

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งบ้านตอนนี้อยู่ประเทศจีนเนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ